เพราะฉะนั้นคนที่อาวุโสสุดในบันเทิงไทยรัฐของเรา

ดารงดาราเขาก็ข้ามรั้วกันมาสวัสดีปีใหม่ไทยกันเนา

นักแสดงหน้าใหม่นักแสดงวิกหมอชิด
ก็มากันเยอะแยะเลยนะคะ

โดยเฉพาะฝ่ายหญิงเห็นว่าหายหน้าหายตาไป
ซุ่มบ่มรักกับใครหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ส่วนฝ่ายชายนี่ก็เน้นฮาสุดเลยกับฉากปลอมตัวแต่งหญิง
และที่สำคัญหลายคนก็อยากรู้อยู่เหมือนกัน
พรุ่งนี้วันสงกรานเนาะมีแพลนจะไปสาดน้ำที่ไหน
อะไรยังไงกับใครหรือเปล่านะคะไปฟังหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวกันเลยค่ะ
คือหลุยคืออะไรโดนบันดาลใจในเรื่อง
ปลอมตัวเราปลอมตัวใช่ครับ

เขาบอกให้ขายของนะขายของแล้วก็แหวก
พอเห็นในทีวีแบบแต่ก็โอเคนะก็ชอบ
ช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยเจอน้องคณะเลยหายไปไหนมาแฟนถาม

ไม่มีเลยมีแต่ก็คุยบ้างตามภาษาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่เปิดตรงเปิดตัวแบบจริงจังอะไร